วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยการไปดูความคืบหน้าเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นกับตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ
บนเรือบรรทุกสินค้าที่ท่าเทียบเรือ อำเภอศรีรชาจังหวัดชนบุรีท่าเรือแหลมชะบังนะครับ
ก็ประมาณหกโมงครึ่งวันนี้ฮะ คนก็เห็นว่าเออมันมีเพลิงไหม้ขึ้นมาแบบนี้
น่ากลัวมากนะครับ ค่ะ ดูคอนเทนเนอร์กระเด็นตกลงไปในน้ำอะ ใช่
ระเบิดแรงเลยนะคะ ทั้งลงไปในทะเลก็มี
ขึ้นมาบนถนนบนฝั่งก็มีที่สำคัญก็คือ
ควันและไฟที่มันพวยพุ่งแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะคนแถวนั้นได้รับความเดือดร้อนนะคะจากควันไฟในลักษณะแบบนี้
ใช่คือที่สำคัญคือพอเขาโดนเข้าไปเนี่ยแสบคันเป็นผื่นแดง
ใช่เพราะมันมีกลิ่นคล้ายสารเคมีด้วยอะค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าในตู้คอนเทนเนอร์บรรทุกอะไรมานะ
กำลังรอตรวจสอบอย่างละเอียดกันอยู่นะครับแต่เอาเป็นว่ามันมีปัญหานั่นแหละนะครับ
ก็เหตุการณ์นี้นะครับหลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุก็ไปควบคุมเพลิงนะครับ
ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรก่อนจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะฮะ
แต่ก็ยังมีเพลิงประทุขึ้นมาเป็นระยะนะครับ
ทางหน่วยกู้ภัยก็ต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลในพื้นที่
ไปช่วยเหลือชาวบ้านแถวนั้นที่ได้รับผลกระทบด้วย
บางคนก็สูดดมกลิ่นควันเข้าไปมันมีสารเคมีนะ
ก็มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจ
ถูกตามร่างกายก็มีอาการแสบคัน มีอาการเวียนศีรษะ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ท่าเรือแหลมชะบังนะครับจุดที่เพลิงไหม้ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
ตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้ามาเลยนะครับจนยันเย็นเนี่ย
ดับเพลิงยังควบคุมพื้นที่อยู่นะครับต้องทำงานอย่างต่อเนื่องฮะ
ฉีดโฟมนะครับป้องกันการลุกไหม้การประทุขึ้นมานะครับ
เพราะว่ายังมีกลุ่มควันพวยพุ่งอยู่ตลอดเวลา
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐไปสำรวจพื้นที่โดยรอบใกล้จุดเกิดเหตุ
ท่าเรือแหลมชะบัง พบว่าห่างจากตัวเรือที่บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
ที่เกิดเพลิงไหม้ไปสักเจ็ดร้อยเมตร มีวัตถุขนาดเล็ก แล้วก็ขนาดใหญ่จำนวนมาก
ตกอยู่เกลื่อนพื้นเลยฮะมันเป็นแบบสีดำก็มีสีเทาก็มี
คาดว่าเป็นเศษพลาสติกจากตัวเรือที่เกิดระเบิด
แล้วก็ปลิวตกมาที่พื้นที่แถวนี้ ซึ่งจากการสังเกตด้วยสายตานะฮะ
เป็นเศษพลาสติกที่มันหลอมละลายจนกลายเป็นของแข็งแล้วอะนะ
มันก็มีกลิ่นเหม็นด้วยมีคราบสีดำด้วยนะครับ
ส่วนชาวบ้านแถวนั้นคือชุมชนบ้านนาเก่า
ใกล้กับท่าเรือแหลมชะบังได้รับผลกระทบโอ้โหแบบเต็มๆคือควันพิษเนี่ยมันลอยเข้ามาเต็มๆนะกระแสลมก็
พัดเข้ามานะฮะยังพื้นที่ชุมชน มีเจ้าของร้านชำร้านหนึ่งนะครับบอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์บอกว่า
เมื่อหกโมงเช้าวันนี้เนี่ยตื่นขึ้นมาก็ตกใจ
นึกว่าฝนตกนะฮะมีน้ำมันตกไหลลงมาจากฟ้าเหมือนกับฝนอะ
แต่พอไปดูเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่น้ำฝน
น้ำที่ตกลงมาเป็นสีขาวเป็นจุด ทั่วเต็มไปหมด
มีกลิ่นคล้ายกับสารเคมีจนผ่านไปสักพักนั่นแหละ
ผู้ใหญ่บ้านถึงประกาศว่ามีเรือบรรทุกสินค้าเกิดระเบิด
เพลิงไหม้สารเคมีรั่วไหลขอให้ทุกคนอยู่แต่ในบ้านอย่าออกไปไหนนะ
แต่หลายคนเนี่ยเขาก็โดนเข้าไปแล้ว
ก็เกิดอาการคันเป็นผื่นแดงแสบอะไรพวกนี้นะครับ
ทีนี้เรามีมันมันจะมีกลิ่นอะค่ะกลิ่นฉุนมาก ออกมาเขาบอกให้อยู่แต่ในบ้านเขาประกาศห้ามออกอะไรอย่างเงี้ย

ศูนย์บริการผู้ประสบภัยเทศบาลนครแหลมชะบังวัดบ้านนาเก่า
สภาพก็คือเปลือเปื้อนเสื้อมีคราบดำกันแบบนี้ค่ะ เพราะว่าได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้นะคะ
คุณลุงท่านนี้ค่ะบอกว่าช่วงเช้ากำลังขี่รถจักรยานยนต์จะไปทำงานกับภรรยา
กำลังขี่อยู่จู่เห็นเหมือนวัตถุบางอย่างลอยอยู่บนฟ้าแล้วก็พุ่งมาหาตัวเองด้วยนะคะ
วินาทีนั้นจะหลบก็หลบไม่ทันไม่รู้จะหลบไปไหนอะ
วัตถุเนี้ยกระแทกเข้าที่หน้าเต็มเต็มเลย คุณลุงบอกว่าโชคดีที่ประคองรถเอาไว้ได้ โอ้โห
งั้นรถล้มโอ้โหเจ็บหนักไปอีก

แล้ววัตถุที่กระเด็นลอยมาเนี่ยนะคะ

คล้ายกับกล่องของเล่นแล้วก็มีคราบเคมีสีดำ
คุณลุงบอกว่าเคราะห์ดีที่เป็นกล่องกระดาษ
ถ้าไม่ใช่กระดาษคุณภาคภูมิคิดดูเป็นของแข็งอะไรอย่างอื่น
มันเข้าหน้าเต็มอาจจะเจ็บหนักกว่านี้นะคะ
นี่ไงก็ถ่ายไว้เนี่ยเห็นไหม
ขับรถไปทำงานตอนเช้าเลยครับ
ช่วงที่มันระเบิดนั่นแหละ
สักพักเห็นควันมันขึ้นแล้วก็
เรามาเอ๊ะมันก็ไม่รู้ว่าถ้าเรือไฟไหม้แล้วมั้งเราคิดว่าอย่างนี้นะ
ก็ขับรถมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยพอดีไป
ไปถึงใกล้ก่อนจะถึงเทคโนแหลมใช่ป่ะ
มีกระดาษปิวมาผมหลบไม่ทันแล้ว ปิวมากระดาษขนาดนี้แหละ
แล้วมันปิวมาหลบหลบก็หลบไม่ได้แล้วเต็มเต็มแล้วอะ แล้วมันโดนเชือกยังไง
มันก็ใส่หมวกกันน็อกไงมันโดนหมวกกันน็อกมันลงมาสุกเสื้อผมเลย เต็มเต็มเลย อืม
โหขระเหมาคาบดำเต็มตัวคุณลุงไปหมดเนี่ยนะคะ
แสดงว่าแรงระเบิดมันแรงมากนะเศษชิ้นส่วนมันถึงลอยมาไกลขนาดนี้
ทีนี้ค่ะที่ศูนย์บริการผู้ประสบภัยเทศบาลนครแหลมฉบังวัดบ้านนาเก่า
มีคนไปร้องเรียนหลังจากได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ประมาณหกสิบคนแล้วนะคะ
ส่วนใหญ่ก็คือถูกสารเคมีจนคันเป็นผื่นแดง ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสารเคมีและควันพิษจนทรัพย์สินเสียหาย
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้ถ่ายภาพเอาไว้ค่ะแล้วไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สถานีตำรวจ
เพื่อประกอบการเรียกค่าเสียหายนะคะ เรือโทยุทธนาโมกขาวผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกปรีชาสมสถานผู้กำกับการตำรวจภูทรแหลมชะบัง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยได้มีการแถลงเนี่ยค่ะ
ร่วมกันแถลงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรือโทยุทธนาบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ได้เร่งอพยพคนงานในพื้นที่ออกจากท่าเทียบเรือ เอ สอง ทันที ประกาศให้พื้นที่ในรัศมี สิบห้า กิโลเมตรจากจุดเกิดเหตุ
เป็นเขตพื้นที่สีแดงนะคะ ทางเทศบาลนครแหลมฉบังก็เร่งอพยพประชาชนที่อยู่โดยรอบออกนอกพื้นที่
เพราะกลัวว่าชาวบ้านจะได้รับสารพิษจากควันตู้คอนเทนเนอร์สำหรับเรือดังกล่าวเป็นเรือสัญชาติเกาหลีใต้
มีจำนวนตู้สินค้าทั้งลำ หกร้อยเจ็ดสิบหก ใบ แต่มาลงท่าเรือแหลมฉบัง สี่ร้อยหกสิบสาม ใบ
นำลงมาแล้วกว่าสี่ร้อยใบเหลืออีกสามสิบห้าใบที่ยังไม่ได้ลง
หกโมงครึ่งช่วงเช้าอะค่ะเกิดระเบิดขึ้นบนเรือ
แล้วก็มีเพลิงลุกไหม้อย่างที่เราเห็นภาพนะคะ
หลังจากที่เหตุเกิดแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของท่าเรือแหลมฉบังก็ได้ ส่งนะครับทีมดับเพลิงเข้า ที่เกิดเหตุทันทีนะครับร่วมกับทางเทศบาลนคร แหลมฉบังนะครับก็ส่งรถดับเพลิงเข้า ระงับเหตุในในทันที
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่รายงานเข้ามาเนี่ยนะครับก็พบว่า ตัว เพลิงที่ไหม้เนี่ยน่าจะอยู่ใต้ระวางนะครับตอนนี้มันอาจจะลามไปที่ใต้ระวางตอนนี้กำลังเช็คสาเหตุอยู่นะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
การควบคุมไฟเนี่ยก็จะใช้เราจะใช้โฟมฉีดอัดลงไปในระวางนะครับเพื่อให้โฟมเนี่ยไปควบคุมตัวไฟนะครับเพื่อไม่ให้เพื่อให้ไม่มีออกซิเจนนะครับเพื่อให้หมดตัวที่เป็นเชื้อเพลิง
ส่วนตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นพวกสินค้าอันตรายนะครับเจ้าหน้าที่ก็ขนย้ายออกมาจากเรือบรรทุกสินค้าแล้วนะครับ สาเหตุกับมูลค่าความเสียหายตอนนี้ยังระบุไม่ได้นะครับต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งรวมทั้งเรื่องของสิ่งต่างๆที่อยู่ในเรือกับตู้คอนเทนเนอร์ด้วย
กรมควบคุมมลพิษพร้อมกับสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาค สิบสาม
และสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดระยอง
ลงพื้นที่ไปตรวจวัดคุณภาพอากาศนะครับ
เบื้องต้นพบว่ามีค่าสารประกอบอินซีระเหยง่ายนะครับ
มันเกินค่ามาตรฐานนะครับ
ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ ผิวหนังอักเสบ
แล้วก็เกิดการระคายเคืองที่ตาได้นะครับ
เนื่องจากเกิดกลุ่มควันจำนวนมากนะฮะ
ทางอำเภอศรีราชาตอนนี้ก็สั่งอพยพประชาชนให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้ว

สอสอพื้นที่ท่านเสร็จภารกิจแล้วท่านก็ไปดูทุกสุขของชาวบ้านหน่อย
เพื่อจะร้องเรียนเรื่องการชดใช้เยียวยาเสียหายยังไงได้บ้าง นะคะ

ไม่ได้พาดพิงฝากบอกครับฝากบอก
เห็นเลือกประธานสภากันเสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็นู่นอะสายไปเลือกรองประธานสภา ที่